เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมคะเมื่อเขาบอกว่ารถบรรทุกคันนี้เป็นรถสิบล้อด้วย
เบรกแตกแล้วเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
โอ้โหนี่น่ะดูรถกระบะคันนี้นะคะ
เดี๋ยวลองดูอีกทีสิบล้อโอ้ยเสยท้ายไปแล้ว
แล้วตรงนั้นเป็นบริเวณหน้าร้านค้าคนเห็นเหตุการณ์ออกมามุงดูกันใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
งงอะนะคะ โอ้โหนี่หมาวิ่งเข้ามารอดมาหนึ่ง
ส่วนรถกระบะไปอยู่ที่ไหนฮะ นี่ค่ะนี่คือรถสิบล้อสภาพเข้าไปอยู่ในร้านขายยา
โอ้นี่คนขับใจร้อนจะไปซื้อยาหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่นะคะคุณบุ๊กเนี่ยค่ะ
พุ่งเข้าไปเนี่ยหน้าทิ่มเข้าไปแบบนี้เลยภาพวงจรปิดหน้าร้านเมื่อกี้เนี่ยจับภาพได้ตอนที่
พุ่งเข้าไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ก่อนจะพุ่งเข้าร้านขายยาแบบนี้ครับ
หน้าร้านไม่ต้องพูดถึงทางยับเยินส่วนกระบะคันนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะตรงท้ายเนี่ยพังหมดเลยนะคะ
คนขับรถชื่อนายสิริศักดิ์ค่ะชายอุดมอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเพิ่งจะเอารถบรรทุกคันนี้
ไปซ่อมมาจากอู่นะในตัวเมืองครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับมาเพื่อจะไปงานก่อสร้าง

แล้วอยู่ดีตรงจังหวะมาถึงสี่แยก
เจ้าตัวคนขับบอกแบบนี้นะตรงสี่แยก
ผมเห็นและมันมีรถจอดติดไฟแดงกันเต็มเลย
แต่รถผมเบรกไม่อยู่พยายามแล้วพยายามอีก

แล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพุ่งตรงไปรับรองว่า
ชนรถที่ติดไฟแดงระเนระนาด
เลยตัดสินใจหักออกข้างทาง
แล้วก็เลยไปชนกับกระบะคันที่เห็น

หักซ้ายนิดหนึ่งกะจะเอารถกระบะเอาไว้เบรก
ร้านขายยาเอาไว้เบรกโอ้โหสุดท้ายทะลุเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้บริษัทของคนขับรถบรรทุกบอกว่า

รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ นะครับ